เพราะตอนนี้ภาคเหนืออีสานก็มีอากาศเย็น

ภาคใต้ก็มีฝนยังมีคลื่นลมแรงอยู่บ้าง
แต่วันนี้คนกรุงเทพมหานครและภาคกลางอาจจะงงงวย
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ฟ้ามันมัวหมดเหลือเกิน
มันดูขมุกขมัวไปหมดแล้วก็มันเหมือนกับเป็นหมอก
ครับ หมอกหน้าหนาวคุณเมื่อเช้าดิฉันตื่นมาวิ่ง ที่หมู่บ้าน ครับ
ก็ตั้งใจว่าเออดูอากาศดีจะ ออกไปสูดอากาศอ่าฮะ
แต่หยิบโทรศัพท์มือถือมาเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูอ้าวดูสภาพอากาศ

เขาเตือนกันค่ะคือมันไม่ใช่หมอกหน้าหนาว
แต่ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยมันคือหมอกพิษนั่นเอง
และที่สำคัญคุณตอนกลางวันแบบนี้ยังเป็นหมอกอยู่เลยนะฮะ
หลายท่านสงสัยว่าหมอกในกรุงเทพมหานครหรือฝุ่นละอองตรงนี้

แล้วก็หลายคนแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะข่าวเที่ยงไทยรัฐมีคำตอบมาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ

คุณดูภาพนี้นะเดี๋ยวดู พร้อมๆกันว่าครับ
เนี่ยมันคือในกรุงเทพมหานครหรือเปล่านี่ดูสิคุณ
ผมนึกว่าอยู่ที่ยอดดอยทางภาคเหนือ
ใช่ค่ะ นึกว่าเราไปสูดอากาศบนดอยอินทนนท์ อาเฉลยให้ละกัน

เนี่ยเขาบอกว่าคือวัดราชโกษาอยู่ลาดกระบังเนี้ยเองคุณผู้ชม

ส่วนนี้ตึกในกรุงเทพนะครับไม่ใช่ต่างประเทศนะ
หลายคนคิดว่านี่ต่างประเทศหรือเปล่า
ฟ้าก็สวยจังมีหมอกเยอะจังแต่นี่กรุงเทพนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จากคลิปเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่ามีหมอกปกคลุมหนาแน่นเลย
มันก็ไม่ต่างกับหลาย ๆ พื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ดังนั้นคุณผู้ชมคะคุณดูอยู่ที่พื้นที่ไหน
ถ้าเกิดเป็นกรุงเทพปริมณฑลอยู่เขตไหน
หมอกแบบนี้หรือเปล่าส่งข้อความมาบอกกันหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้ามีหมอกปกคลุมตั้งแต่เช้าจนถึงสายเลยนะคะ
หลายคนก็คิดว่านี่คือหมอกหน้าหนาว
แต่จริงอย่างที่บอกหมอกที่เห็นเป็นฝุ่นละอองควันพิษ
กรมควบคุมมลพิษออกมาชี้แจงนะเรื่องของฝุ่นละออง
ปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้นะครับ
มันเกิดจากอะไรขึ้นมันถึงเป็นแบบนี้
เพราะว่าเมื่อวานช่วงสายสายอะค่ะลมทะเลทางฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
เขาพัดเอาความชื้นพัดเอาฝุ่นเกลือจากทะเล
คุณผู้ชมคิดภาพตามหน่อยนะฮะ
ลมทะเลพัดเอาฝุ่นเกลือมาจากอ่าวไทย
ใช่เสร็จแล้วก็มากองอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
กองอยู่ที่ปริมณฑลเนี่ยค่ะถ้าเกิดนึกภาพ
เหมือนกับพื้นที่ตรงนี้เป็นแอ่งกระทะ
มีฝุ่นต่างความชื้นต่างมารวมกันอยู่ตรงนี้
ทีนี้ตอนบนของบ้านเราเนี่ยก็มีกระแสลมเย็นพัดปกคลุมมาอีก
เอาง่ายคือมีอากาศหนาวจากจีนมาปกคลุมบ้านเรา
มันก็แผ่ลงมาถึงพื้นที่ภาคกลางถึงกรุงเทพด้วย
แต่อากาศหนาวมันอยู่เหนือฝุ่นละอองตรงนี้
ถ้าเกิดคิดภาพตรงนี้เป็นแอ่งกระทะแล้วใช่ไหม

แล้วมีฝุ่นตรงนี้ใช่ไหมมีความชื้นใช่ไหม
รวมถึงมีอากาศหนาวอยู่ข้างบนมันเหมือนเป็นฝาหม้อคุมอยู่อะค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยกดอากาศให้จมลง
ฝุ่นละอองเอยหมอกต่างๆฝุ่นเกลือ
ลพิษจากท่อไอเสียจากควันรถยนต์อะไรพวกนี้ค่ะ
มันก็รวมกันอยู่ตรงนี้มันลอยขึ้นไปชั้นบรรยากาศไม่ได้
นี่แหละนะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นสภาพขมุกขมัวแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อเช้า
ซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษเขาก็มีการรายงานสภาพอากาศเมื่อเช้านะคะ
บอกว่าหลายเขตเลยในกรุงเทพมหานคร
มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนอยู่หลายพื้นที่เลยนะคะ
แล้วก็บางจุดระดับมลพิษก็เริ่มส่งผลกระทบกับสุขภาพแล้วด้วย
อย่างเขตบางขุนเทียน เขตบางนา บางกะปิ ดินแดง ธนบุรี ลาดพร้าว
โดยเฉพาะริมถนนเนี่ยจะมีค่าฝุ่นละอองต่างๆ สูงมากกว่าปกติ
เพราะอะไรอะมันก็มีพวก ควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยนะคะ
มันก็เลยมีค่าฝุ่นละอองสูงมากกว่าปกติ

สำหรับใครที่จะต้องออกมาใช้ชีวิตบนท้องถนนแบบนี้

อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหมอกมาสูดอากาศเย็นไม่ใช่
สูดเข้าปอดให้เต็มที่นี่ไม่ ได้เลย นะคะฝุ่นควันทั้งนั้นเลยไม่ได้นะฮะ
หลีกเลี่ยงหน่อยค่ะการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากมลพิษนะคะ
ซึ่งกรมควบคุมมลพิษก็บอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศปิด
ดังนั้นคนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะต้องเจอกับสภาพอากาศแบบนี้ไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือวันอาทิตย์
มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมากดอากาศที่อ่อนตัวเนี่ย
ก็จะทำให้ท้องฟ้า เริ่มปลอดโปร่งมากขึ้น ครับ
คุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศสุขุมวิทย์ซอย สี่สิบเก้า อากาศร้อนนะครับ
แล้วก็อารีซอยสี่มีมลพิษเยอะเลย บางใหญ่นนทบุรีร้อนแล้ว ส่วนที่เชียงใหม่ก็ร้อนมากไม่หนาวเลยนะฮะขอบคุณด้วยที่ส่ง